คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวดีนี้บ้างนะครับ
ค่ะเรื่องของน้องหมาบนทางด่วนค่ะคุณผู้ชม
งงอยู่เลยว่ามันขึ้นไปได้ยังไง
แต่ที่แน่เนี่ยนะคะมีคนใจดี
ก็คือกระเป๋ารถเมย์รวมถึงคนขับสายปอหนึ่งหกหกเนี่ยรับมันขึ้นมา
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเที่ยงเลยนะ
บนทางด่วนตรงนี้ค่ะด่วนศรีรัฐขาออกลงแจ้งวัฒนะ
เนี่ยอากาศมันร้อนนะคุณ แล้วดูสิพื้นมันก็ต้องร้อนมากๆอะมีน้องหมาอยู่แบบนี้ ใช่ครับ
แล้วดูสิคนขับรถก็เปิดประตูให้น้องหมาขึ้นมา
นี่คือรถเมษายหนึ่งหกหกอนุสวรีเมืองทองนะครับ

คนขับรถเขาบอกมาว่ารถคันข้างหน้าซึ่งสายเดียวกันนี่แหละ
เขาขับผ่านน้องหมาตัวนี้ไปแล้วแล้วเขาโทรกันมาแจ้ง

นี่ไงพอพี่คนขับก็คือพี่เตือนประทุมทองขับมาถึง
รวมถึงเขาก็เห็นว่ามีรถจอดติดอยู่เต็มไปหมดเลย
แล้วก็เห็นน้องหมาพี่เตือนเนี่ยเขาก็คุยกับพี่นกน้อยที่เป็นกระเป๋ารถเมย์
แล้วก็ถามผู้โดยสารผู้โดยสารทุกคนให้เปิดประตูรับนะ

ใช่พอมันขึ้นมาปั๊บมันก็ไปนอนหอบอยู่ใต้เบาะที่นั่ง
เพราะว่ามันร้อนไงคะ ใช่ค่ะ เหมือนมันฉลาดเหมือนกันนะคุณ ขึ้นบันไดรถเองได้แล้วก็ไปนอนซ่อนอยู่นะฮะ ใช่ค่ะพอขับมาถึงท่ารถ
ที่เมืองทองก็เอาน้ำเอาท่าให้มันกินทีแรกนะนะพี่เตือนที่เป็นคนขับกับพี่นกน้อยกระเป๋าเนี่ยนะเขาก็กลัวว่าเอ๊ะจะโดน
รายงานไปที่ขอสมกหรือเปล่า พอมาถึงนายท่าไม่ได้ว่าอะไร ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องหมามันเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเดินทางมารับเจ้าคุกกี้ถึงที่ท่ารถแล้วนะคะ

เจ้าของเขาเพิ่งมาเลี้ยงดูแลมันปีนึง
เขาก็ดูแล อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
มีแค่แผลผิวหนังลอกที่ฝ่าเท้าทั้งสี่เท่านั้นเอง
ก็จะทำความสะอาดใส่ยาให้แล้วก็นัดมาทำแผลทุกวัน

ใช่นี่ยังงงอยู่เลยขึ้นทางด่วนมันไม่ใช่ง่ายนะ

แต่ที่แน่พลเมืองดีอย่างพี่กระเป๋ากับพี่คนขับรถเนี่ยนะคะ
ทางขอสมกก็มอบประกาศเกียรติคุณ
แล้วก็มอบเงินรางวัลให้ สองพัน บาทเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะคะ
ยอดเยี่ยมเป็นเรื่องราวเล็กในสังคม
แต่ก็เห็นถึงเรื่องของการทำความดีการช่วยเหลือชีวิตต่างด้วยนะฮะ